นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ดูคลิปกันไปแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมการปฏิบัติภารกิจหน้างานก็ยังคงต้องดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเมื่อสักครู่
โฟนอินกับคุณนิพนธ์ที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องของการเจาะน้ำใต้ดิน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวช่วงเช้าจะต้องมีการประชุมกันก่อน
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนนี้กันนะคะ
โมงสิบหกนาทีในพื้นที่บริเวณถ้ำหลวงเป็นยังไง
รวมถึงความพร้อมในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะยังคงติดตามการปฏิบัติหน้าที่
ในเรื่องของการทำงานด้านต่างของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะ
เนื่องจากว่าบริเวณนี้นะคะที่ที่ฉันยืนอยู่ก็คือบริเวณด้านหน้า
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
เป็นจุดที่มีความเคลื่อนไหวพอสมควร
ด้านหลังของดิฉันคุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนนะคะว่า
จุดนี้เป็นจุดที่ตั้งของปั๊มน้ำแล้วก็อุปกรณ์
ในการใช้ในเรื่องของระบบระบายน้ำนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวที่ฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ใกล้กันค่ะว่าตรงนี้นะคะ
มีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ก่อนหน้านี้นะคะสามชั่วโมงที่ผ่านมา ดิฉันได้รายงานไป
เมื่อเวลาประมาณตีสามนะคะตอนตีสามนะคะจะบอกเลยว่าตรงนี้นะคะ
ไม่มีท่อน้ำนะคะมีเพียงแต่การนำกระสอบทรายมาวางไว้นะคะ
แต่ณเวลานี้หลังจากสามชั่วโมงไปแล้วคือน้ำนะคะไหลออกมา
มากพอสมควรแล้วก็มีกำลังแรงขึ้นแล้วก็เป็นน้ำที่ใสนะคะ
ซึ่งเมื่อตอนเวลาตีสามที่ผ่านมานะคะเป็นน้ำเป็นสีขุ่นค่ะ
แล้วก็ไหลออกมาน้อยนะคะรวมถึงยังไม่มีการติดตั้งอะไรที่มาตรฐาน
เหมือนณเวลานี้นะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นจุดที่ทำให้เราเห็นว่าระบบระบายน้ำนั้น
ได้ไหลออกมาอย่างเต็มที่แล้วก็เต็มกำลังเนื่องจากว่าไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ส่วนด้านในค่ะตามมาค่ะคุณผู้ชม ด้านในนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดที่ตั้งนะคะของปั๊มน้ำ
รวมไปถึง รถเครื่องกำเนิดไฟนะคะก็คือรถในการปั่นไฟนั่นเอง
จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
จากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวตลอด ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
จนณเวลานี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะซึ่งเป็นจุดที่มีความสำคัญเช่นกัน
เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ได้มีการเจาะบ่อบาดานลงไปนะคะเจาะผนังถ้ำลงไป
แล้วก็คาดว่าจะสามารถระบายน้ำออกมาได้ซึ่งบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้มีการเจาะนะคะในช่วงเวลาสามทุ่ม
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ได้มีการเจาะซ้ำอีกครั้งค่ะเนื่องจากว่าไปพบกับดินนะคะที่มีความร่วนค่ะ
ซึ่งดินนะคะที่มีความร่วนนั้นก็จะไป ปิดบังบดบังนะคะหรือว่าสไลด์ลงไปในหลุมที่เจ้าหน้าที่ขุดไว้นะคะที่เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือขุดลงไปแล้วก็เจาะลงไปค่ะ
ซึ่งจากการพูดคุยของทีมข่าวนะคะก็ได้รับรายงานมาว่าปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเจาะลงไปแล้วก็เจอตาน้ำได้นั่นเองค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะบริเวณนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญค่ะแล้วก็สามารถยืนยันคำตอบให้กับคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะที่อยากจะทราบว่าการเจาะบ่อบาดาลนั้นจะสามารถช่วยสูบน้ำออกมาได้อีกทางหนึ่งหรือเปล่านะคะซึ่งระยะเวลานี้นะคะก็ได้มีรายงานออกมาว่าเจ้าหน้าที่นะคะยังคงต้องรอทางผู้ว่าราชการจังหวัดออก
แล้วก็ชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่าจะทำอย่างไรนะคะกับแผนการเจาะบ่อบาดานยังไงก็ต้องติดตามกันดูนะคะ
นอกจากนี้ค่ะในส่วนของ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะบริเวณ ด้านหน้ากองอำนวยการนะคะแล้วก็รวมไปถึงพื้นที่โดยรอบนั้นก็จะเห็นได้ว่า
พื้นถนนที่มีโครนนะคะส่วนใหญ่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงก็
ก็ได้นำหินนะคะที่ผสมกับยางมะตอยมาปรับพื้นที่แล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เนื่องจากว่าวันนี้เจ้าหน้าที่จะต้องทำการปรับพื้นที่
แล้วก็จัดระเบียบพื้นที่ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น
เนื่องจากว่ามีรายงานมานะคะว่าทางท่านพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาให้กำลังใจ
รวมไปถึงจะเดินทางมารับฟังปัญหาแล้วก็ติดตามการปฏิบัติงานหน้าที่ด้วยค่ะ
ซึ่งนอกจากการปรับพื้นที่แล้วนะคะคุณผู้ชม
จากการปรับพื้นที่นะคะก็จะเห็นว่ามีในเรื่องของเจ้าหน้าที่นะคะ
ในการมาคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ปรับพื้นที่นะคะ
รวมไปถึงแนะนำให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ
อยู่ในโซนที่เหมาะสมแล้วก็หลังจากนี้นะคะ
ก็จะมีการจัดระเบียบของสื่อมวลชนอย่างที่ที่ฉัน คล้องอยู่ไว้นะคะ
วันนี้ก็คือเป็นป้ายคล้องคลอที่เจ้าหน้าที่ได้มีการขอความร่วมมือนะคะ
แล้วก็จัดระเบียบให้สื่อมวลชนไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมนะคะ
เพื่อที่จะร่วมกันทำข่าวรายงานเสนอข่าวให้เป็นไปตามที่คาดหมายไว้นะคะ

ตอนนี้หน่วยซิลที่อยู่ด้านในนะคะของถ้ำเราก็ได้รับรายงานค่ะว่า
เขาก็ยังคงปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รวมไปถึงวันนี้นะคะก็มีเรื่องสำคัญก็คือการสำรวจปล่องปล่องที่สี่นะคะ
เนื่องจากว่าทางท่านรองพบตรนะคะ
ก็ท่านวีรชัยก็จะทำการ นำชุดนะคะต่อชดขึ้นไปสำรวจปล่องที่สี่
ว่าจะสามารถโรยตัวลงไปแล้วก็สามารถจะเข้าไปช่วยเหลือสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ด้านในถ้ำได้หรือไม่ค่ะ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่นี่นะคะ
หากมีความคืบหน้าในเรื่องของการปฏิบัติการค้นหา
ทางทีมข่าวจะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณระวิการ